คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเซาค่ะมีผู้หญิงคนนึงค่ะ
เธอทำเข่งหายครับเป็นเข่งใบใหญ่หน่อยเป็นเข่งพลาสติกสีเขียว
เธอก็ไปถามผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นคนเก็บของเก่าขายอืม

กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเอาขวดโซดาตีแสกหน้าเธอเลยนะคะ
เธอเนี่ยแบบเลือดอาบจมูกแตกเลยก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ไปตำรวจไปหาตำรวจ
คือเอาขวดโซดาเดินถือไปให้ตำรวจด้วยนะคะ
ดูสภาพเธอนะคะนี่ค่ะเลือดอาบเลยอะนี่ โอ้นี่เลือดทั้งนั้นเลยนะฮะ
นางสาวจิราพรกัลยนพันธ์อายุสี่สิบนะคะครับ
จมูกแตกอะค่ะหน้าปูดบวมเลยค่ะถือขวดโซดาไปหาตำรวจนะคะ
ไปขอความช่วยเหลือเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแบบนี้
เซาไปเก็บขวดมาขายแล้วก็เจอนางอำนวยคนขายของเก่าคู่กรณี เธอก็เลยถามว่าเข่งพลาสติกที่ลูกน้องของนางอำนวยเอาไปเนี่ยให้เอามาคืน ครับ
เพราะว่าเข่งของเธอหายเธอเชื่อว่าลูกน้องนางอำนวยเอาเข่งไป
ก็พยายามทวงถามเข่งมาตลอด แต่พอมาทวงครั้งเนี้ย
สามีของนางอำนวยที่ชื่อตาแดงด่ากลับ ก็เลยโมโหเดินเข้าไปหา
ลูกน้องของนางอำนวยจับแขนเธอไว้ นางอำนวยเอาขวดโซดาตีแสกหน้าเลยค่ะ
จนขวดโซดาเนี่ยหล่นลงพื้นแต่ยังไม่แตกนะคะ
อำนวยหยิบขวดโซดามาเครื่องใส่อีกจนแตกอะค่ะ
แล้วอีนี่ก็เปียกจับหัวได้เขา จับพี่ไว้อย่างเงี้ย เออมันก็ตีมาที่หน้า
นี่ค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานอะนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่เกิดเหตุนะคะ
นางอำนวยเขาเป็นชาวกัมพูชานะ
เขายืนยันว่าไม่ได้เอาขวดโซดาตีสักหน่อย
คือตัวคนเจ็บเนี่ยพยายามจะมาทวงเข่งที่หายไป
เธอก็บอกแล้วว่าไม่เคยเห็นเข่งนี้
ถึงขั้นท้าว่ามาดูกล้องวงจรปิดที่บ้านเลยก็ได้

ก็ถามถึงเข่งตลอดเลย
อำนวยบอกว่าโมโหพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วตัวคนเจ็บพยายามจะมาทำร้ายเธอก่อนด้วย

แผลที่หน้าคือแผลที่โดนต่อย

อำนวยบอกว่าเป็นคนเครื่องใส่
แต่มันไปตกแตกตรงไหนไม่ทันได้ดู

ยืนยันว่าเพราะโดนหมัดมากกว่าไม่ได้โดนขวดโซดา
เรื่องตีไม่มีใครตีหรอก เพราะว่าหนูตีเขาหนึ่งขวดเพราะเขาต่อยหนู กลับ อ่าแล้วทำไมเขาถึงแตก อ่า ก็คือเขาต่อยเรา

คนเจ็บบอกว่าโดนขวดตีแสกหน้า

ทีมข่าวก็ไปที่เกิดเหตุค่ะครับ
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากนางสาวจิราพรนะคะ
เธอบอกว่าโอ๊ยเธอยังเจ็บอยู่เลยที่เบ้าตาที่หัวเนี่ยดูสิ
เธอบอกว่าแผลที่จมูกด้วยนะหลังจากเอ็กซาเรย์
หมอบอกว่าขอดูอาการอีกทีสัปดาห์หน้านะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้สักสามวันได้
เธอไปทำงานที่บ้านพี่ที่รู้จักแล้วก็เอาของลงจากรถ
รวมถึงเข่งพลาสติกที่เป็นต้นเหตุด้วย
ทีมข่าวก็ถามว่าเข่งพลาสติกมันหน้าตาเป็นยังไง
เธอเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเข่งใบใหญ่เป็นสีเขียวอะ
ประเด็นคือเธอก็ออกไปซื้อของพอกลับมาเอาเข่งมันหาย
เธอก็เลยมั่นใจว่านางอำนวยที่เก็บของเก่าขายอะ
เก็บไปแน่แน่เลยลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่ไม่ใช่เข่งใบที่หายนะแต่เราพยายามหาภาพมา
เข่งพลาสติกใบใหญ่สีเขียวมันหน้าตาแบบนี้

ใช่เธอบอกว่าสงสัยว่านางอำนวยที่เก็บของเก่าขาย
คงจะแบบเก็บไปละมั้งก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์จากเจ้าของบ้าน
พยายามโทรหาตั้งหลายรอบแต่ไม่รับสาย
เมื่อวานอ้าวเจอนางอำนวยพอดีมาเก็บของเก่าใกล้ใกล้บ้าน
ก็เลย ตะโกน ถาม ว่าเอา เข่ง ไปไหม กลาย เป็นเถียง กัน เธอ บอกว่านาง อำนวยด่า เธอหยาบมากเขาจับ หนูอะ แล้วหนูรู้ อะว่า เขา เขา หนู ก็มองอยู่นะตาหนู ก็มองเขาอยู่นะเพราะว่า เขาเป็นก็ ก็นี่ กันอยู่ ครับ
เธอก็เลยเดินไปถามว่าด่าใคร

ฝ่ายนางอำนวยมากันตั้งสี่คน
คือนางอำนวย ตาแดงสามีนางอำนวย
ลูกชายและลูกน้อง

นางสาวจิราพรบอกว่าลูกน้องนางอำนวยมาดึงเธอไว้
แล้วนางอำนวยใช้จังหวะนั้นแหละเอาขวดโซดาตีเธอจริง
เธอก็เลยเก็บขวดเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความครับ

เข่งพลาสติกที่หายไปซื้อมา

เธอตั้งใจว่าจะต้องใช้ยาวเอาไว้ขายของ
พอมันหายก็อยากได้คืน
โทรไปทวงถามนางอำนวยนางอำนวยไม่เคยรับโทรศัพท์เธอเลย
วันเกิดเหตุพอเจอตัวกลายเป็นทะเลาะกัน

ไม่เคยไม่เคยมีเรื่องกันเลยค่ะ

แค่เรื่องแบบเข่งหนูหายไปแล้วเขามาเก็บกระดาษวันนั้นเอง

ถามว่าต่อยไหมไม่มีคำว่าไม่มีต่อยอะ

แล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาแล้วก็เขาก็มาช่วยห้ามกัน
แล้วก็เขาก็หยิบขวดโซดาเพราะเขากำลังคัดขวดอยู่แล้วเราก็ไม่ใช่ว่าคนมีอะ มันไม่ใช่เข่งแบบ เข่งไม้อะไรแบบนั้นถูกๆอะพี่ แล้วมีเขาคนเดียวที่เขาไปเก็บกระดาษอยู่ มันเป็นเข่งพลาสติก
แถวนั้นอะ หนูมีสิทธิ์ที่โมโหได้ไหมพี่ ถ้าเขาไม่เอาไปก็ชี้แจงดี ใช่เขาก็เขาก็โมโหเขาก็เขาก็ใส่หนูเหมือนกันนะในภาษาของเขาอะ แต่เขาแต่หนูก็ไม่ได้ด่า
เขานะ คือเธอก็บอกว่าเธอก็ต้องใช้เข่งทำมาหากิน
แล้วมันหายไปแล้วแค่ไปทวงถาม

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ทั้งเรื่องเข่งหายทั้งเรื่องถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ทีมข่าวก็ช่วยตามหาเข่งให้ไปที่ร้านรับซื้อเศษเหล็ก
ริมถนนสุวินทวงไปเจอนางอำนวยคู่กรณี
อำนวยยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยอีกฝ่ายนึง
เริ่มก่อนจริงจริงมาตะโกนถามเรื่องเข่งพลาสติก
ที่หายไปเมื่อสามวันก่อนนางอำนวยบอกว่าก็พยายามอธิบายแล้ว
ว่าไม่ได้เอาไปแต่ตัวนางสาวจิราพรไม่ฟัง
แล้วก็เดินเข้ามาหาเรื่องตั้งหลายรอบเธอก็เลยท้าไปว่า
ถ้ามั่นใจว่าลูกน้องฉันเอาไปก็ไปหาที่บ้าน
ถ้าเจอเนี่ยนะฉันให้เลยหมื่นนึง นางอำนวยท้า
นางสาวจิราพรเลยเพราะนางอำนวยยืนยันว่าไม่ได้เก็บเข่งไป
แต่กลายเป็นว่านางสาวจิราพรมาจิกผมนะคะเธอบอกแบบนี้
นางอำนวยบอกว่าฉันต่อยนางสาวจิราพรไปครั้งเดียวเลยนะ
ครับไม่ได้ใช้ขวดโซดาตีจริงจริงรวมถึงเข่งพลาสติกด้วยเนี่ย
ถ้าอยากได้นักนะไปเอาที่บ้านก็ได้มีตั้งหลายอันยกให้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เอาของนางสาวจิราพรไป
ไม่ได้เอาไปจริงจริงไปซื้อกระดาษ
ไปซื้อกระดาษเฉยไปเอากระดาษเฉยเอากระดาษเสร็จ
ก็กลับไปอีกไม่สนใจทองเขามีตะก้าในบ้าน
กี่อันกี่อันไม่รู้หรอกตะก้อนมีตะกอนตะกามี
สีน้ำเงินน่ะแต่ไปเห็นทุกรอบแต่รอบที่ไปเนี่ยมันไม่เห็นมีตะกา
ถ้าอยากได้ตะกาก็ไปเอาที่บ้านป้าไปป้าก็ยอมให้
มีหลายอันมีอยู่เยอะแยะที่บ้านป่า
ก็ป้ารับซื้อของเก่าใช่ไหมแต่ไม่มีของเขาแน่นอน
ไม่มีไม่มีข้างเขาไม่ข้างเราซื้อมาข้างเตะข้างหัก
เขาจะเอาเหรอป้าไม่ได้ตีในขวดป้าต่อยป้ายอมรับ
ถ้าป้าต่อยเองต่อยกับมือชกชกมือเดียวป้านึกในใจว่า
ไม่ได้ชกแรงหรอกนะพอดีชกไปนี่มันจะง่ายชน
ชนในครอบรถอะแล้วปลาก็ปล่อยมือไป
อืม อะทีนี้ลูกน้องของนางอำนวยค่ะชื่อว่าในไปอ่า
ไปบอกว่าตอนเกิดเหตุก็พยายามจะห้ามนะ
แต่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายคนเจ็บเองนี่แหละไม่ยอมฟังเลย
เดินมาหาเรื่องตลอดเลย นางอำนวยเอามือต่อยไปที่หน้าของฝ่ายคนเจ็บจริง
ไม่ได้ใช้ขวดครับส่วนเข่งพลาสติกเจ้าปัญหาเนี่ย
ในไปบอกว่าเคยเห็นวางอยู่บนรังทุกวัน
แต่วันที่ไปซื้อกระดาษมันไม่เห็นจริงไม่ได้หยิบไปจริง
คู่กรณีก็มากล่าวหานางอำนวยอยู่ได้ถามแล้วถามอีก
จนเกิดเรื่องแบบนี้
เขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกไม่ไม่เกี่ยวมึงไม่ต้องยุ่งเขาบอกผม
อย่างนี้แหละเดี๋ยวกลับไปกลับมาไม่รู้เหมือนกันนะทะเลาะกันเหรอ
เจ๊อยู่นี่ผมก็ห้ายายายาทะเลาะกัน
ก็นี่ได้ใช้ขวดตีไหมได้ใช้ขวดตีไหม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตำรวจสอบสวนขยายผลก็รู้นะฮะ
ความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ